คนโตก็โตแล้วนะครับแต่ว่าคนเล็กก็เริ่ม เริ่มจะโตแต่ยังซนอยู่
คนโตก็ปกติครับก็ สโหน่เขาก็เป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วครับแต่ว่าคนเล็กนี่จะ ดื้อหน่อยซนหน่อย
ถ้าคนเล็กเนี่ยจะเลี้ยงยากอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นแบบเบบีอยู่เพราะว่า เพิ่งเพิ่ง เพิ่งกำลังเข้าโรงเรียนอยู่

ผู้ใหญ่ยังกลัวเลยแต่ยังไม่ได้พาไปเข้า
แต่ว่าเด็กเนี่ยก็คือบางทีเนี่ย
ก็ต้องไปเจอสังคมใช่ไหม
แล้วก็การใช้ชีวิตในสังคมเขาก็ต้องมี
คือบางทีถ้าเขาติดอยู่กับพ่อแม่อย่างนี้

เพียงแต่ว่า ช่วงช่วงเวลาที่
ที่ตอนที่เขาเกิดมามีคนทักเขาบ่อย
เขาอาจจะงงว่า เออทำไมรู้จักเขาอะไร
ซึ่งเขายังจับเขาแยกประเภทไม่ได้ว่า

อย่างนี้พี่มอสต้องต้องต้องแบบว่าแนะนำพาลูกไปปรึกษาด้านอื่น อ๋อไม่ฮะก็อันนี้ก็ปรึกษา

จิตวิทยาว่าต้องเรา
คุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามี สมมติว่าถ้ามีคนมาถ่ายรูปหรือมันมีคนมาทักอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะถามเขาก่อน ปกติเราจะไม่ถามสมมติว่ามีคนมาถ่ายรูป
เราก็จะบอกว่าสโนเนี่ยพี่เขามาถ่ายรูปถ่ายเขาหน่อยสิ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ

อ่า อันนี้มันเป็นการบังคับเขา พอโดนบ่อยๆปุ๊บมันก็จะเขาก็จะเริ่ม เริ่มอ่า โดยโดยที่เขาไม่บอกนะแต่เด็กก็จะมีอาการ หมอมานานหรือยัง เออก็ก็ก็ปรึกษามานานแล้วครับ แล้วก็เขาก็ดีขึ้น
ก็มีการ มีทำการมีทำกิจกรรมเขาเรียกว่าทำกิจกรรมเพื่อที่จะ ให้เขารู้ว่าอะไรคืออะไร ก็จะมีหมอก็จะมีกิจกรรมให้เขา
อ๋อไม่ไม่มีไม่
คือคือถ้าเขาไปเรียนปกติ คือ เป็นเด็กปกตินะครับไม่ใช่ปกติพิเศษเลย
แต่ว่าเราจะบางทีเขาไม่ยอมกินข้าวอย่างเงี้ยผมก็ไป
ปรึกษาคุณหมอ เขาเอ่อเขาเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เนี่ย หมอเนี่ยปรึกษาปกตินะก็จะมีหมอเด็กเขาก็ปรึกษาปกติจุดไหนจุดไหนจุดไหนเพียงว่าจุดเนี้ย
เด็กบางคนอาจจะไม่เคยเจอใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีอยู่ๆเดินไปทักก็จะงงไงแต่ว่านี้เขาเด็กเขามีคนรู้จักมันก็จะเด็กเขายัง
แยกแยะไม่ออก เอ่อ คือตอนนี้เนี่ยก็เขาก็จะ ผมก็พอเขาโตขึ้นเนี่ยมันก็จะมีสังคมเพิ่มขึ้นนะครับ ปกติตอนนี้
เหมือนกันตอนนี้สวรรค์ก็ เอ่อ เจอใครก็อยู่กับแม่เหมือนกัน
ไม่เป็นห่วงครับคือแต่ว่าบางทีถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีไม่ได้ดุแน่นะ

อันนี้จะเป็นเด็ก อันนี้ก็แล้วแต่เด็กว่านิสัยยังไง
หนูเขาจะเรียบร้อยเขาก็จะอยู่ของเขา
แต่สวรรค์นี่ก็จะ ถ้าเขาชอบใครเขาก็ไปเลยเขาไปหาเลย

เขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะได้ตอบว่า yes หรือ no
หน้าโอเค ทุกคนก็ดีใจก็ได้ถ่าย
แต่ถ้าอารมณ์เขาอาจจะแบบไม่อยากเจออย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่
นั่นก็คือเป็นสิทธิ์ของเขา อ่าเราห้ามลิดรอน
ครับผม ครับผม เห็นไหม ทำไม ค่ะขอบคุณ มากค่ะ